รอกันมานานนะครับ เรื่องของกระทะโคเรคิงในวันนี้ก็มีความคืบหน้าแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อาจารย์ที่เขาได้ทดสอบอาจารย์ของมอเกษตรค่ะ
ก็บอกว่าผลเนี่ยพอจะรู้เบื้องต้นแล้วแต่ยังบอกได้ไม่หมด
ต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการจากสคบและวันนี้สคบก็แถลงแล้ว
หลังจากแถลงนะครับที่ประชุมมีมติให้กระทะโคเรคิงยุติการโฆษณาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เหตุผลคือทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค เพราะว่าราคาเนี่ยรู้สึกว่าจะสูงเกินจริงไปนะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วก็บรรยากาศในวันนี้กันก่อนครับ
เพราะฉะนั้นมติที่มีอยู่ตอนนี้อีกอันหนึ่งก็คือเราคงต้องสั่งห้ามโฆษณาลักษณะนี้ นะครับ
เพราะมันส่งผลกระทบต่อการซื้อขายของผู้บริโภค แล้วก็ทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมด้วย
โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเราคงไม่เอาเฉพาะคดีนี้เป็นคดีเดียว
เพราะฉะนั้นในอนาคตการโฆษณาในลักษณะนี้เนี่ย
ก็ควรจะต้องอยู่ในขอบเขตการบังคับ
ตามมติในที่ประชุมวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับประธานคณะกรรมการขายตรงและตลาดแบบตรง
ยืนยันคำสั่งให้โคเรคิงยุติการโฆษณา
ด้วยเหตุผลที่ว่าโคเรคิงใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมในการโฆษณา
มีผลต่อจิตวิทยาของผู้บริโภค
ผิดต่อกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
โดยเฉพาะการตั้งราคาขายที่ไม่ได้มีการอ้างอิงที่มาของราคา
เข้าข่ายการโฆษณาที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค
แล้วก็ใช้วิธีกลยุทธ์ลดราคาจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง สามพัน กว่าบาท
และกลยุทธ์เร่งรัดให้ผู้บริโภค
ตัดสินใจซื้อในเวลาอันรวดเร็ว
ด้านที่ปรึกษาของฝ่ายกฎหมายบริษัท
ต้องกลับไปหารือเป็นการภายในก่อน
ว่าจะระงับการโฆษณาหรือไม่
และก่อนหน้านี้ได้เดินทางมายื่นหนังสือ
ถึงสคบเพื่อชี้แจงในสองเรื่อง
ก็คือเรื่องของการตั้งราคา

ยืนยันว่าตั้งราคาตามคุณภาพสินค้าที่อยู่ในระดับดีที่สุด
โดยในเอกสารเปรียบเทียบราคาที่นำมาแสดงต่อสคบ.
เป็นการกำหนดราคาตามกระบวนการปกติ
และการขายราคาลดลงและขายแบบซื้อ หนึ่ง แถม

เพื่อช่วยกระตุ้นยอดขายในตลาดของประเทศไทยครับ

แต่ว่านี่ก็มีการบอกว่าให้ขายในราคา สี่ร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐ

เนี่ยนะถ้าคนไทยหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ยังอยู่ระหว่างรอผลตรวจสอบจากศูนย์เทคโนโลยี

อาจารย์ภาควิชาเคมี

บอกว่าวัสดุไม่ได้เป็นไปตามที่โฆษณาเอาไว้

จะดำเนินคดีและแนะนำให้ผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบ
รวมกลุ่มฟ้องร้องเรียกผลประโยชน์
และยื่นฟ้องต่อสารได้ด้วยตัวเองนะครับ
มายืนยันว่ากระบวนการผลิต
มีมาตรฐานแล้วก็ใช้วัสดุตามที่โฆษณาเอาไว้
นอกจากนี้บอกด้วยนะครับว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
จากผู้ที่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
สรุปก็คือเป็นการโฆษณาเกินจริง
แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค
รุ่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กับรุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ไม่มีการอ้างอิงที่มาของราคาที่ชัดเจน
เรื่องของคุณภาพที่โฆษณาไม่เป็นไป
ตามคุณภาพของกระทะจริง
ส่วนเรื่องของการพิสูจน์คุณภาพ

ก่อนหน้านี้โฆษณาว่าเคลือบแปดชั้น
อกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของโปรโมชั่น

นี่แหละค่ะเป็นลักษณะของมันส่งผลกระทบ